มาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยกัน
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มันไม่ธรรมดา
แล้วโด่งดังชั่วข้ามคืนจากไอเดียการขายของเขา
แล้วไอเดียอะไรที่ทำให้โด่งดังขนาดนี้
ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณคะหล่อนไหมคะ หล่อนสิ
แต่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ ชื่อว่าร้านโลงผีหมี่เกี๊ยว ชื่อว่าร้าน

ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ใครจะกินก็ กินไงกินได้จริง

เล่าให้ฟังเจ้าของไอเดีย หล่อนที่ร้านนี้คือเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวยามค่ำคืน
อยู่ริมถนนใกล้กับปากซอยคลองถมวัดสะเกดอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
อยู่ถนนจักรพรรดิพงศ์ใกล้แยกแม้นศรีตรงกรุงเทพเนี่ยนะ
ก็เรียกได้ว่าเขาเพิ่งเปิดตัวนะแต่ ตอนนี้คุณรู้ไหม
คิวยาวเหยียดเลยคือโด่งดังในชั่วข้ามคืนเลย
เนื่องจากว่ามันมีการแชร์ภาพอย่างที่เราขึ้นให้ดู
ภาชนะใส่เครื่องปรุงพวกน้ำตาลพริกป่นน้ำส้ม
ก็จะเป็นเหมือนโรงศพใบจิ๋วแล้วก็ขวดน้ำปลา
ไม้จิ้มฟันจะถูกบรรจุเอาไว้ในโกรธทองเหลือง อ๋อนี่ไง
ที่ปกติแล้วเนี่ยนะคะจะถูกใช้อะไรคะบรรจุอัฐิ
แต่นี่เจ้าของร้านเจ้าของไอเดียคือคุณแมวนัทชาอภัยเสวตอายุสี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าเขาแหวกวงการอาหารมาก
เขาเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นมาจากการที่ชื่นชอบของจิ๋วเป็นทุนอยู่แล้ว
อดิเรกของเขาก็คือปั้นอาหารจิ๋วอะไรแบบนี้คุณ
แล้วพอเขาออกจากงานประจำเขาก็เลยอยากมาค้าขาย
ก็เลยอยากหาจุดสนใจให้กับร้านเขา
เขาก็เลยเลือกใช้เป็นโลงจิ๋ว
โลงจิ๋วและโกรธแบบที่เห็นเนี่ย
เป็นแบบเตียงจิ๋วเป็นอย่างอื่นที่มันดูจะลงใจแล้วมันจิ๋วไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันน่าสนใจดี
แล้วมันเข้ากับสถานการณ์ช่วงช่วงฮาโลวีนนะฮะ

สำหรับคนที่กังวลว่าไอ้พร็อพเนี่ย
โรงต่างโกรธอะไรอย่างนี้
บอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ถึงแม้ว่าโกรธนั้นจะเป็นของจริง
ก็ตามแต่เขาไม่ได้ใช้งาน

ซื้อใหม่เป็นของใหม่ปลอดภัยไร้กังวล

ยังไม่ได้จะเอามาใช้งานเอามาเป็นพร็อปเนี่ย

แล้วโรงจิ๋วก็คือสั่งมาจาก
ฟังดี ร้านขายโลงจริง เอาฟังอยู่ เดี๋ยวนะ จริง
เดี๋ยวสิเอางั้นเลยเหรอ แต่เขาสั่งทำขนาดพิเศษไง

แบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอะได้ความสม
ริงก็ตอนนี้ก็เลยทำให้คนสนใจมาอุดหนุนมาก
มาถึงทำอะไรอะถ่ายรูปไงคุณ
ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นวันละสามสิบโล
เพิ่มพุ่งปรี๊ดเลยเพิ่มหม้อลวกเป็นสองหม้อ
ใครอยากจะแวะไปอุดหนุนนะคะ
ร้านเขาขายเป็นแบบบะหมี่หมูย่างหมูแดงย่างเตาถ่านคุณ
แล้วแบบมันหอมฉ่ำน้ำซอสนะหมูแดงเกี้ยวหมูหอมน้ำมันงามาก
แล้วก็เกี้ยวกุ้งเป็นตัวเลยคุณเกี้ยวกุ้งแบบเต็มคำมาก
รวมถึงคุณไปแล้วเนี่ยคุณถ่ายภาพอวดเพื่อนในโซเชียล
ต้อนรับฮาโลวีนนี้ได้ด้วยนะคะไปกันได้ที่ร้านโรงผีหมี่เกี้ยว
อยู่นั่นแหละอย่างที่บอกริมถนนใกล้ปากซอยคลองถมวัดสะเกดนะคะ
ใกล้สี่แยกแม้นศรีร้านเปิดห้าโมงเย็นปิดสี่ทุ่มจ้า
โรงผีหมี่เกี้ยว ดิฉันแอบเข้าไปดูเนี่ย
หมูแดงเขาน่ากินมากเลยคุณเออมีโอกาสแวะไปลองนะ ไปไหม
ก็ได้ ไปเถอะ